คุณผู้ชมค่ะจากงานบุญงานกระถิ่น
จะพาไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ในตำนานแห่งบันเทิงไทยรัฐกันบ้างดีกว่า

น้ำตาหล่นบนขอบเตียง

พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเค

แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอม
ไม่นานก็เริ่มออกไลน์
ปฏิโท มีลูกเอื้อน

จะพาไปเยี่ยมเย็นคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนิดนึงละกัน

เมื่อวานนี้พี่บอลเชิญยิ้มได้เดินทางไปไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่ค่ะ
บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข

นนศรีสะเกดอุบลราชธานีนี่แหละจ้า
โดยพี่บอลนั้นโพสต์บอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้กลับมาไหว้มาแบบตั้งใจเลย
คือเมื่อหลายปีที่ผ่านมาจริงผมเคยขอแล้วได้
แล้วมาแก้บนโดยการเล่นตลกให้แม่ได้ชม
ผมกลับมาวันนี้ได้เลขเด็ดที่ผมตั้งใจ
แล้วก็มีในใจมันด้านตรงกับเลขที่จับแล้วก็เสี่ยงเซียมซีได้
สาธุอยากรู้ว่าเลขอะไรเดี๋ยวเปิดหน้าจอรอดูเลย
ซึ่งเลขที่พี่บอลนำมาฝากจากการล้วงลูกปิงปองสองครั้ง
คุณผู้ชมดูดี ครั้งแรกล้วงสองลูกได้ เลขเบิ้ลเหรอ

อารมณ์ดีเตรียมรับทรัพย์นะคะ
ครั้งที่สองค่ะล้วงได้สามลูกด้วยกัน

แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เรื่องราวของตัวเลขจากพี่บอลยังไม่หมด
มันมีเลขเจ็ดแล้ว มันก็มีเลขห้า ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ซ้ำกันอะไรขนาดนั้น
แล้วเมื่อกี้ที่พี่บอลเขาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าเลขในใจเขามันตรงกับเลขปิงปอง

ถามมาแล้วถามมาแล้วว่าเลขอะไรที่อยู่ในใจของพี่บอล เลข

เพราะว่าวงการนางงามเขาก็เก่งเลขเจ็ด